เราจะพาคุณผู้ชมไปดูพฤติกรรมของมิจฉาชีพสองผัวเมียสุดแสบนะครับที่หลอกลวงแม้กระทั่งพระสงฆ์นะครับ
โดยสองผัวเมียคู่นี้อ้างตัวเป็นนายตำรวจเข้าไปที่วัดในพื้นที่จังหวัดลำปางนะครับ
แล้วก็ออกอุบายหลอกลวงพระสงฆ์ในวัดบอกว่าจะต้องเดินทางไปรับเบี้ยเลี้ยงที่จังหวัดชายแดนทางภาคใต้
แต่ไม่มีค่าเดินทางจึงขอยืมเงินพระหนึ่งหมื่นบาทนะครับ
หลวงพ่อท่านก็ใจดีให้ยืมเงินไปก่อนที่สองผัวเมียคู่นี้จะหนีหายไปเลยนะครับ
เป็นคู่ผัวเมียที่เขาเตือนภัยกันในพื้นที่ทางภาคเหนืออยู่

นี่คือภาพจากกล้องวงจรปิดที่วัดนาปราบตำบลนายางอำเภอศพปราบจังหวัดลำปาง
เมื่อวันที่สองกันยายนที่ผ่านมาเจ้าอาวาสวัดนาปราบเล่าให้ทีมข่าวฟังว่า
ได้มีสองสามีภรรยาขับรถเก๋งสีขาวหมายเลขทะเบียน สามส
จำหมวดอักษรและจังหวัดไม่ได้เข้ามาหาที่วัด
โดยผู้ชายแต่งกายเสื้อยืดสีขาวตัดผมเกลียน
โดยอ้างตัวว่าเป็นตำรวจยศร้อยตำรวจตรีอยู่ที่สภ.ศพปราบ
ส่วนผู้หญิงรูปร่างขาวท้วมแต่งตัวดีย้อมผมสีทอง
นั่งหลบมุมกล้องวงจรปิดใกล้กับทีวีพร้อมนำน้ำส้มมาถวายและชวนพูดคุย
ต่อมาชายคนดังกล่าวอ้างว่าจะต้องเดินทางไปที่จังหวัดนราธิวาส
เพื่อไปรับเบี้ยเลี้ยงและต้องรีบไปซื้อตั๋วเครื่องบินเพื่อเดินทาง
แต่เงินไม่พอและขอยืมเงินจำนวน หนึ่งหมื่น บาท
บอกว่าวันที่ สาม กันยายนจะรีบนำมาคืนให้
ด้วยความเมตตาเจ้าอาวาสจึงมอบเงินให้เพราะคิดว่าเป็นตำรวจจริง
โดยไม่ได้ถามชื่อหรือเบอร์โทรศัพท์ไว้
มาคารวะหลวงพ่อ มาขอเมตตากับหลวงพ่อ ขอ หลวงผมเพราะผมได้เงิน ตกเบิก จากการไปทำภารกิจที่นราธิวาส หลายปีแล้ว ก็แจ้งมา
เจ้าอาวาสยังบอกอีกว่าซึ่งหลังจากที่สองสามีภรรยากลับไปแล้ว
ก็ได้รับข่าวจากเพื่อนพระด้วยกันว่าให้ระวังมิจฉาชีพ
จะอ้างตัวเป็นนายตำรวจและหลอกยืมเงิน
ซึ่งก่อนหน้านี้พยายามก่อเหตุมาแล้วหลายวัด

หลังจากนั้นเจ้าวาดวัดนาปราบจึงคิดว่าถูกหลอก
จึงมาแจ้งความไว้ที่สพศพปราบ
พร้อมเตือนภัยวัดต่างๆให้ระวังมิจฉาชีพกลุ่มนี้
จากการตรวจสอบของตำรวจพบว่า
มีรถเก่งลักษณะตรงกับที่รับแจ้ง

ซึ่งพบว่าภายในรถมีชายสองคนและหญิงสองคน
ซึ่งอ้างตัวที่ด่านตรวจว่าเป็นนายทหาร
กำลังรีบเดินทางไปปฏิบัติราชการ
และรีบขับรถออกไปจากด่านตรวจอย่างเร่งด่วน
เจ้าหน้าที่จึงวิทยุสกัดจับรถคันดังกล่าว
แต่ไร้วี่แวว ซึ่งคาดว่าคนร้ายกลุ่มนี้
น่าจะยังคงหลบซ่อนตัวอยู่ในพื้นที่จังหวัดลำปาง
สำหรับคนร้ายกลุ่มนี้มากันทั้งหมดสี่คน
เป็นชายสองคนหญิงสองคนซึ่งจะแบ่งหน้าที่กันก่อเหตุ
ส่วนมากจะตระเวนไปตามวัดที่อยู่นอกตัวเมือง
และเมื่อได้เงินแล้วก็จะรีบออกจากวัด

เบื้องต้นคาดว่าคนร้ายกลุ่มนี้
น่าจะเป็นกลุ่มที่หลอกพระพิสุขตามวัดต่าง
ในพื้นที่จังหวัดเชียงราย พะเยา

เจ้าหน้าที่กำลังตรวจสอบว่าเป็นป้ายทะเบียนจริงหรือไม่
และจะเร่งติดตามตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
สำหรับผู้ที่พบเห็นหรือรู้จักชายที่ปรากฏในภาพ

หรือให้ข้อมูลได้ที่สพศพปราบ
ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอเลยนะครับ
ศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน